ผมพาไปจับคนร้ายหน่อยก็แล้วกันนะครับ
ต้องช่วยกันดูครับแล้วก็ช่วยกันแจ้งเบาะแส

เพราะอุกอาจมากนะครับคือมาช่วงหัวค่ำ
แต่ที่ภาคใต้ฟ้ามืดเร็วแล้วฝนตกด้วย
หลังจากนั้นปาระเบิดข้ามรั้วใส่กำแพงวัด
วงจรปิดจับภาพได้แล้วมีเสียงระเบิดดังสนั่นด้วย
พร้อมกันฮะ โอ้ยเสียงระเบิดดังมากนะคุณคิง
นั่นแหละครับตู้มเมื่อกี้คือเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวเลยฮะ

ผู้ก่อเหตุลูกศรสีแดงชี้เครื่องแล้วแล้ววิ่งเลยครับ
ดูเวลาคือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที ยี่สิบ มกราคม ปีนี้แหละฮะ

เจ้าหน้าที่ก็ลงไปตรวจสอบในพื้นที่จุดเกิดเหตุครับ
อยู่แถวกำแพงรั้ววัดราชสโมสรอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสครับ
ดูวงจรปิดอีกสักครั้งเผื่อคุณผู้ชมใครมีเบาะแสเพิ่มเติม
จังหวะที่คนร้ายจะไปก่อเหตุจะเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์ขี่
แล้ววิ่งรูปพรรณสันฐานคนร้ายในเบื้องต้นเห็นว่าใส่เสื้อคลุมสีขาว
จะเป็นเสื้อกันฝนหรือเปล่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบเพิ่ม
เป็นเสื้อคลุมแบบแขนยาวแล้วมีหมวกคลุมหัวด้วยเหมือนสวมสโรงนะครับ
จะเป็นผู้ชายหรือไม่อย่างไรรอการตรวจสอบเพิ่มเติม
รองเท้าที่ใส่คาดว่าเป็นรองเท้าบูธ
เขาเดินไปก่อเหตุเครื่องไปร์ทบอมข้ามกำแพงรั้ววัด
หลังจากนั้นครับเสียงระเบิดดังลั่นเลย
แต่โชคดีว่าความเสียหายไม่ได้เกิดขึ้นเยอะ
เพราะระเบิดมันมาตกอยู่บริเวณนี้ที่กั้นโปรลิสไลน์เนี่ย
อยู่แถวแถวบริเวณเมนของวัดครับ นี่ครับร่องรอย
คนร้ายหลบหนีไปปลาระเบิด
ในเบื้องต้นถ้าที่เห็นจากวงจรปิดคือมือซ้ายถือระเบิด
แสวงเครื่องแบบไปบอมแล้วคว่างเข้ามาในวัด
ดูอีกครั้งหนึ่งเผื่อใครมีเบาะแส
นี่นะฮะ พอคว่างเสร็จมือซ้ายเขาวิ่งทันที
วันนี้ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมกับ
ผู้กำกับการโรงพักรือสอและเจ้าหน้าที่พิสูจน์
ไปพบหลุมระเบิด รัศมีกว้างประมาณหนึ่งไม้บรรทัด
คือสามสิบเซน และมีเศษซากชิ้นส่วนระเบิด
แสวงเครื่องแบบไปร์ทบอมเช่นลูกเหล็กทรงกลม แล้วก็
มีเหมือนกับวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่มีสายไฟเชื่อมต่อตก
อยู่ด้วยนะครับกระจายเกลื่อนพื้นที่เลยนี่นะฮะ บริเวณ
ผนังกำแพงรั้ววัดเป็นอิฐบล็อกสูงสามเมตรมีร่องรอย
สะเก็ดระเบิดหลายจุดเก็บรวบรวมทั้งหมดนี้เป็น
หลักฐานฮะและกำลังเร่งตามหาตัวคนร้ายในเบื้องต้น
คาดว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยอาจจะเป็นฝีมือของ
สมาชิกก่อเหตุรุนแรงก่อเหตุไม่สงบตอบโต้
กรณีที่ทหารส่วนที่กำลังกับตำรวจเขาใช้
กฎหมายเข้มงวดก่อนหน้านี้ครับบนเทือกเขา
มอแต่อำเภอศรีสาครเมื่อช่วงเช้ายี่สิบมกราคม
ก็ไปพบกองกำลังติดอาวุธสิบคนในพื้นที่เทือกเขา
มอแต่นะฮะสร้างแหล่งพักพิงเอาไว้เตรียมจะก่อเหตุร้าย
แล้วก็มีการยิงปะทะกันร่วมชั่วโมง ฝ่ายกองกำลังติดอาวุธ ค่ะ
ถูกเจ้าหน้าที่วิสามันตายสามฮะนั่นอาจจะเป็น
ชนวนเหตุหรือเปล่าที่ทำให้เขามาตอบโต้แบบนี้
ต้องการจะข่มขู่หรือต้องการจะเอาชีวิต
หรือต้องการสร้างความปั่นป่วนคงต้องรอการตรวจพิสูจน์ทราบต่อไป
เดี๋ยวทันทีที่มีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบนะฮะ ค่ะ